คุณผู้ชมคะการชุมนุมใหญ่ของคณะราษฎรหกสามเนี่ย
ไม่ได้มุมมีมุมที่ตึงเครียดอย่างเดียวนะคะ ในการชุมนุมก็มีมุมที่ทำให้เกิดรอยยิ้มได้ค่ะ
เห็นไหมน่ารักนะกลุ่มผู้ชุมนุมป้อนอะไรอะให้กับตำรวจ
ป้อนอะไรไม่รู้ให้กับตำรวจได้รับประทานนะคะแล้วก็ขึ้นแคปชั่นบอกว่า
ที่ใดมีความเมตตาที่นั่นย่อมมีความสันติภาพที่ใดมีความปรารถนาดี
ที่นั่นย่อมมีสันติสุขค่ะอะนี่ก็เป็นภาพความประทับใจ
หลังจากที่ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตเข้าไปชื่นชมเยอะนะคะ
จริงจริงแล้วเราก็คนไทยด้วยกันทั้งนั้นน่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะ
ชื่อดังมีการแชร์คลิปความสนุกสนานคือกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
จังหวะนี้เขามีการร้องรำเพลงกันเนี่ยนะคะเต้นกันสนุกสนาน
แล้วมองไปดีคุณผู้ชมมองโฟกัสให้ถูกจุดนะ
มีคุณป้าคนหนึ่งอะค่ะโยกย้ายสายสะเอวร่วมกับหลานแบบ
ชนิดที่ว่า ลืมไปเลยอะ ผมเห็น คุณป้าคนนี้อายุเยอะแล้วนะ
แต่อยู่กับเด็กเลยอะ นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมอยู่ใจกลางอะ
เออคือถ้าเกิดเป็นภาษาบ้านฉันนี่คือบอกซิ่งมากอะ
นั่นนะฮะคุณป้าตัวเล็กเนี่ยนะฮะ ค่ะนั่นแหละค่ะสนุกสนานค่ะ
นี่เห็นไหม ไม่เมื่อยเลยค่ะไม่เหนื่อยด้วยนะคะ
คลิปนี้ภาพนี้ก็ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลของกลุ่มผู้ชุมนุมเขาเยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเอาล่ะอีกภาพหนึ่งเป็นภาพนิ่งนะคะ
แต่ภาพนิ่งภาพนี้ค่ะหนึ่งภาพสื่อความหมายได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ
อ่าคุณผู้ชม นี่ค่ะ ไหนครับ นี่ฮะ
นี่บอกว่าไม่ได้มาประท้วงมาไหว้ พระตรี พระตรี
พระตรีมุรติในเรื่องความรักไง ใช่ ขอสามีค่ะ

เป็นวินาทีที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาหลบให้รถพยาบาล
คือเขาเห็นแล้วแหละว่ารถพยาบาลมาแต่ไกลปกติแล้วตรงนี้เต็มพื้นที่ถนนเลยนะคะสำหรับผู้ชุมนุม
พอเห็น รถพยาบาลมาแบบนี้ทุกคนพร้อมใจกันหลบเลยนะคะ
คือก็เลยกลายเป็นเนี่ยรถพยาบาลรักติดไซเรนเลยค่ะ
คือทุกคนมีความเมตตามีความรักต่อกันนะคะสุดท้ายกลายเป็นคลิปที่ทำให้เรายิ้มได้
แม้ว่าจะมีสถานการณ์ความตึงเครียดของการชุมนุมก็ตามนะคะ
นี่เห็นไหมทุกคนพร้อมใจปุ๊บเดียวอะโล่งเลยอะ